ไปต่อกันที่เชียงรายเจ้านะฮะ เป็นเทศกาลโล้ชิงช้าของชาวชนชาติพันธุ์อาข่าบ้านอยู่สุขที่หมู่ที่ สิบ ตำบลปออำเภอเวียงแก่น
นี่บรรยากาศแห่งความสนุกสนานเริ่มขึ้นแล้ว
จัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนสิบนะฮะเพื่อเป็นการประลึกถึงเทพธิดา
ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พืชผลที่กำลังงอกงาม
และเป็นช่วงที่ชาวอาคาเก็บเกี่ยวผลผลิตจากไร่นาเสร็จแล้ว
ต้องเฉลิมฉลองกันแบบนี้ฉลองกันที่ไหนคุณลานสาวกอด
นี่ตรงนี้แหละฮะลานสาวกอดก็จะมีกิจกรรมกลางหมู่บ้านตรงนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารพื้นถิ่นที่ชื่อว่าขนมปุ๊ก
เป็นขนมท้องถิ่นที่ทำจากข้าวเหนียวนึ่งร้อนตำให้ละเอียด
เวลาทานนะคุณนะทานกับน้ำตาลถั่วงานะครับ
แล้วก็หลังรับประทานเสร็จแต่งตัวสวยงามแบบนี้คุณ
นี่แต่งตัวสวยงามเครื่องประดับเงินแล้วมีการเต้นรำ
และที่สำคัญ คือโล ชิงช้า คุณผู้ชม เคยเห็นไหมโลชิงช้า ซึ่งสะท้อนผ่าน เวที
เป็นกิจกรรมที่บรรดาหนุ่มสาวชอบเป็นพิเศษ
อันนี้โลชิงช้านะครับเป็นโอกาสที่คนโสดจะได้เปิดใจ
จับคู่กับคนที่ถูกใจณลานสาวกอดแห่งนี้ครับ